มาแล้วค่ะเปิดเทอมวันแรกค่ะฝนก็มาต้อนรับเลยเนาะ
และเพื่อนทุกคนเนี่ยก็คือออกจากบ้านตั้งแต่ตีสองนะคะ
ถึงมาโรงเรียนตอนนี้มาถึงโรงเรียนตอนนี้
ตีห้ากว่าๆนะคะเป็นยังไงบ้างทุกคน
เงียบเลยแสดงว่ายังง่วงอยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นั่งรอไปก่อนนะส่วนคนอื่นอื่นอย่ารีบออกเอ่อ
ต้องรีบออกมาจากบ้านแต่เช้านะคะเพราะว่าวันนี้ฝนเยอะจริง
รถน่าจะติดด้วยวันนี้เห็นไหมภาพถ่ายดาวเทียมตอนนี้ตีห้าสี่สิบแปดนาที
เอาไม่หลบหน่อยเหรอเอาไม่เป็นไรเอาตอนนี้นะจะเห็นว่ามีฝน ที่บริเวณภาคเหนือ
ภาคกลางฝั่งตะวันตกแล้วก็มีติ่งๆนิดนึงภาคอีสานตอนล่าง
ตรงนั้นแถวบุรีรำสุรินทร์แล้วก็ศรีสะเกดนะ
แล้วก็จะมีประปรายวันนี้ฝนทั่วไทยเลยหนักเบาสลับกันไป
แยกเป็นแบบนี้นะ ตอนบนของประเทศภาคเหนือและภาคอีสาน
ค่ะวันนี้ก็จะมีฝนลงมานะว่าแต่ภาคอีสานเนี่ยจะน้อยกว่าภาคเหนือ

ลมหนาวจากประเทศจีนพอพัดผ่านเข้ามา
จุดแรกที่เขามาถึงเขาจะเข้าสู่ภาคอีสานก่อน
พอเข้าถึงภาคอีสานเขาก็ดันค่ะเจอร้อนชื้นในประเทศไทย
มันเกิดเป็นฝนนะแต่ช่วงนี้เขาดัน
ดันให้ฝนเนี่ยมันไปทางด้านฝั่งตะวันตก
ก็คือภาคเหนือแล้วก็ภาคกลาง
แล้วก็มีติ่งแถวภาคตะวันออกนิดนึง
แต่หลังจากนั้นค่ะฝนภาคอีสานจะแรงขึ้นเรื่อย
ส่วนภาคใต้ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝน
ก็คือลมมรสุมประจำถิ่นลมตะวันตกเฉียงใต้
วันนี้มีกำลังปานกลาง
ยังคงพัดสอบเอาฝนจากทะเลค่ะ
เข้ามาในพื้นที่ชายฝั่ง
วันนี้กำลังปานกลางแต่พรุ่งนี้จะกำลังแรงมากขึ้น
งั้นแสดงว่าพรุ่งนี้เป็นต้นไปฝนทั่วไทยจะมากขึ้นด้วยนะ
ตรวจสอบฝนตามช่วงเวลาวันนี้ค่ะ

กรุงเทพเป็นแบบที่เขาว่าจริง
เพราะว่าฝนในพื้นที่กรุงเทพได้ตกตั้งแต่ตีสี่ค่ะ
หลังจากนั้นค่ะมันจะกระจายมากขึ้นช่วงประมาณบ่ายสอง
และบ่ายสี่โมงกระจายหนักไปอีกค่ะ

แต่ละพื้นที่มันแตกต่างกันไปเห็นไหมคะพอช่วงเย็น
เน้นฝั่งตะวันตกของประเทศเลยนะ
ภาคตรงภาคใต้เนี่ยตกหนักตกนานเลย
แล้วก็คลื่นด้วยนี่นี่คลื่นยังสูงเหมือนเดิมเลยค่ะ
คลื่นสูงจังหวัดที่มีการท่องเที่ยวเลยอะ
ระนองพังงาภูเก็ตแต่ว่าไม่ได้ลากยาวจนไปจนถึงกระบี่นะ

แหมการท่องเที่ยวช่วงนี้ไม่ค่อยเวิร์คเท่าไหร่ไม่ค่อยสนุกนะ
ถ้ามันไม่ค่อยสนุกไปหาเห็ดกันดีกว่า
เห็ดเนี่ยเขามาหลังฝนค่ะ
หลังฝนก็ออกไปหาเห็ดกัน
นี่คือพื้นที่เชียงใหม่
เห็ดอะไรที่ไปหาและใช้ทัพพีนะ

เม็ดกลมเห็ดท็อปเห็ดท็อป
แล้วเขาบอกว่าเห็ดถอบอันนี้มันเป็นเห็ดถอบหนุ่ม
ดูยังไงพอแกะออกมาดูเนื้อในมันจะขาว
และแก่นะถ้าพวกแก่ก็ข้างในมันก็จะดำ

เขาบอกว่ากิโลกรัมนึงมันแพงมากเลย
แต่ชาวบ้านเขาก็บอกว่าก็แบ่งไว้กินบ้างเพราะมันอร่อย
ส่วนหนึ่งก็เอาไปขายนะคะ

แกงเห็ดใส่อะไรดีอะ ใส่อะไรดีคิดก่อน

แต่ขออนุญาตกินนะน่ารักก็กินได้
เขาบอกว่าช่วงนี้มันอร่อยด้วยค่ะ
เพราะว่าเป็นอึ่งเผาจากฝนแรกของปี
พอฝนตกลงมานะเขาบอกว่าพื้นที่ขอนแก่น

เพราะว่าเขาออกมาเล่นน้ำจับคู่ผสมพันธุ์ค่ะ

กิโลกรัมละสี่ร้อยบาทค่ะ
เขาบอกคนแย่งซื้อกันเต็มไปหมดเลยค่ะ